มาดูการจัดตั้งรัฐบาลโดยที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำกันบ้างนะคะ
ก็ต้องไปฟังคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลยค่ะ
คุณประเสริฐจันทรรวงทองเนี่ยคือก่อนที่จะพูดถึงเรื่องนี้
ได้พูดถึงสาเหตุของการเลื่อนการประชุมแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลที่เมื่อวานนี้เลื่อนไปเนี่ย
เพราะว่าเขาก็บอกว่าพักเพื่อไทยตอนนี้กำลังเดินสายขอคะแนนเสียงจากสว
แล้วก็ได้เพิ่มเติมจาก สิบสาม เสียงเดิมของก้าวไกลมาพอสมควร
แต่ว่าก็ยอมรับว่าสวบางส่วนก็ยังติดเรื่องประเด็นการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่แหละนะคะ
แล้วก็การพูดคุยกับตัวแทนพักการเมืองคั่วรัฐบาลเดิม
บอกว่าไม่ใช่การยืมมือเพื่อนบีบก้าวไกลให้เป็นฝ่ายค้าน
ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับก้าวไกลจนมองหน้ากันไม่ติด
กับเลขาของก้าวไกลก็ยังพูดคุยกันอยู่
ควรจะต้องมีการทำใหม่หรือเปล่า
มันเป็นข้อตกลงร่วมกันของแปดพัก

เช่นในข้อที่หนึ่งที่ ว่าด้วยการสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกครับ
โอกาสก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ
ถ้ามีการนัดหมายแปดพรรคร่วมอีกเนี่ย
คงจะมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะฮะ ครับ ว่าจะแก้หรือไม่แก้ ก็ต้องให้สอดคล้องครับ
ราะว่าอย่างน้อยๆ เอ็ม โอ ยู เดิมนี่ข้อหนึ่งเนี่ย
ที่ว่าเราจะ ร่วมกันสนับสนุนคุณคุณพิธานี่มันมันมันมันโอกาสมันเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันครับ ไปถามอีก ท่านหนึ่งนะคะคุณชาวลิตขจรพงศ์กีรติอันนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรค ฮะ
ได้ส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลแล้ว ส่วนพรรคเพื่อไทยจะทำ
ใหม่หรือเปล่าก็ถือเป็นสิทธิ์ รวมทั้งการจะนำพรรคใดเข้ามาร่วมรัฐบาลเพื่อให้ได้เสียงครบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า
เสียงหรือจะยึดมั่นในแปดพรรคก็ได้โดยส่วนตัวแล้วไม่ติดใจค่ะ เอ็ม โอ ยู เดิมเนี่ย มันก็ใช้ไม่ได้เนี่ย ต้องให้พรรคเพื่อไทยให้ทำใหม่
หรือจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทย เพราะมันเป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยที่จะ
จัดตั้งรัฐบาล อาจจะไปเอาพรรคไหนเข้ามาร่วม หรือว่าจะเอายังยึดมั่นอยู่ในแปดพรรคเดิมมันก็ได้
ให้รอการประชุมแปดพักร่วมดีกว่า
แต่พักเก้าไกลยังพยายามอย่างดีที่สุด
เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปตามผลการเลือกตั้งนะคะ
แล้วผู้สื่อข่าวก็เลยถามความสัมพันธ์ข้าวต้มมัดเพื่อไทย ก้าวไกลเนี่ยยังยังมัดแน่นเหมือนเดิมหรือเปล่า อ่า ครับ

คุณชัยธวัฒน์บอกว่าความหวังของพี่น้องประชาชน
อยากเห็นพักอันดับหนึ่งและสองซึ่งอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
เพื่อยุติการสืบทอดอำนาจค่ะ เรื่องนี้ต้องรอในที่ประชุมนะครับ แต่ว่าสำหรับก้าวไกล
เราพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อจะให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเป็นไปตามผลการเลือกตั้ง แน่นอนการเมืองทุกอย่างเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าขอให้รอการประชุมดีกว่า กับความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยากจะ เอ่อ เห็นพรรคอันดับหนึ่งและอันดับสองซึ่ง เป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ ที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน เพื่อยุติการสืบทอดอำนาจของขั้วอำนาจเดิมผมคิดว่าความความปัจจัยสำคัญคือความต้องการของพี่น้องประชาชน
ณัฐวุฒิใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยก็พูดถึงสถานการณ์ทางการเมืองว่าควรจะมีทางออกนะครับที่ได้รับความเห็นชอบร่วมกันจากแปดพรรคที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ส่วนจะร่วมกันทำงานด้วยกันได้หรือเปล่าตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าทีมเจรจาต้องไปหาข้อสรุปนะครับสำหรับตัวเขานั้นนะครับสำหรับตัวคุณณัฐวุฒินั้นย้ำจุดยืนเดิมทุกประการ
เคยพูดอะไรไว้นะครับก็ยังเห็นแบบนั้น
แต่ถ้าล่าช้าต้องดูว่าช้าเพราะอะไร
และจะพยายามทำให้มันเร็วขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนฟัง
เสียงณัฐวุฒิใสยเกื้อครับ มันเป็นสถานการณ์ที่มันต้องมีทางออก และทางออกมันต้องเป็นความเห็นชอบร่วมกันของ
จาเขาหาข้อสรุปกันสำหรับผมจุดยืนเหมือนเดิมทุกประการเคยพูดไว้อย่างไรก็ยังมีความเห็นแบบนั้น จะเจอแล้วจะไม่ถามได้ยังไงเรื่องนะครับ
อดีตนายกทักษิณจะกลับไทยวันที่ สิบ สิงหาคม

คุณณัฐวุฒิพูดสั้นหลายคนคงอยากรู้ว่า
คุณนัทธวุฒิจะมีปฏิกิริยาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ